เราไปดูบรรยากาศสดกันที่
คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพกันหน่อยนะครับ

ในการจัดพิธีไว้อะไรคุณแตงโมนิดาแล้วนะครับ
ผู้จัดงานหลักอย่างพี่ก้องปิยะรวมถึงคุณโบทีเค
แล้วก็คุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโม
ก็ไปตรวจดูความเรียบร้อยก่อนจะต้อนรับแขกเรือนะครับ

พูดถึงแก๊งห้าคนบนเรือว่าจะมาหรือไม่มาร่วมงานด้วยนะครับ
ดังนั้นติดตามบรรยากาศได้จากคุณกฤตภัทรผิวรมน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยู่ที่คริสตจักรครับ

มีสื่อมวลชนเดินทางมาร่วมงาน
รวมถึงเตรียมที่จะเก็บภาพพิธีไว้อาลัย
คุณแตงโมนิดากันหลายสำนักแล้วนะครับ
ส่วนตอนนี้ทางงานอยู่ในช่วงการเตรียมงาน
เตรียมพื้นที่ในหลายส่วนเพื่อให้พร้อมมากที่สุด
สำหรับการรองรับผู้คนนะครับที่จะเดินทางมาร่วมงานในช่วงเย็น

ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปบริเวณชั้นสองได้
น่าจะคาดว่านะครับน่าจะเป็นช่วงบ่าย
ที่จะสามารถเปิดให้พวกเรานะครับขึ้นไปเตรียมตัว
เพื่อจะเก็บภาพพิธีไว้อาลัยในช่วงเย็นครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดขณะนี้นะครับคุณผู้ชม
ทางผู้จัดงานนะครับคือพี่ก้องปียะ
หนึ่งในทีมผู้จัดงานนะครับได้เดินทางมาถึงที่
บริเวณคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้มีการเรียกทีมงานเข้าบีฟรายละเอียดกับคุณโบทีเค
ที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในส่วนของพิธีคริสตศาสนานะครับ

ซึ่งทางคุณโบทีเคเผยกับสื่อมวลชน
ว่างานวันนี้นะครับถูกจัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อยสวยงามมาก
ตามความตั้งใจของทุกคนนะครับ
สำหรับช่วงพิธีการเนี่ยจะมีการนามัศกาลพระเจ้าครับ
คือการกล่าวถึงคุณงามความดีของคุณตังโม
รวมไปถึงการร้องเพลงในหลายบทเพลงในพิธีด้วยครับ
ก็สวยงามสวยงามแบบไม่น่าเชื่อ

โมก็เห็นความตั้งใจของ พี่ทุกฝ่าย
ที่มารวมกันในการตั้งใจทำงานนี้

สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ
จริงวันนี้คือพิธีนามัศกาลพระเจ้า
เราไว้อะไรน้องแตงโมนะคะเอ่อ
เริ่มต้นเลยเราก็จะเป็นเรื่องราวดีของน้องแตงโม

ของการประกอบเพลงที่แตงโมชอบ

มีการร้องเพลงพิเศษค่ะ

จากคนที่แตงโมเคารพค่ะ

เราได้สอบถามคุณโบเพิ่มเติมนะครับ

คุณโบก็ได้แจ้งผ่านสื่อมวลชนนะครับ

เพราะยังไม่มีใครนะครับที่ติดต่อมา

ก็ที่จะสามารถมาร่วมงานได้ทุกคนนะครับ
ในส่วนของประเด็นที่ทางคุณเต้มงคลกิจนั้น
มีการขออายัดร่างคุณแตงโมนั้น

ตอนนี้นะครับทางงานก็กำลังมีการแจกหนังสือนะครับ
ที่ให้กับทางผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางหน้าจอขณะนี้นะครับ

ที่จะบอกเรื่องราวประวัติของนักแสดงสาว

หน้าปกเนี่ยมีสีชมพูขาวพร้อม

ส่วนด้านในเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบเก้าหน้าครับ
เนื้อหาเนี่ยจะสอดแทรกพระคัมภีร์นะครับ

ทางคุณเบิร์ตนะครับแฟนหนุ่มของคุณตังโม
เดินทางมาถึงคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ

แต่ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนนะครับ

แล้วก็เพื่อพูดคุยรายละเอียดกับผู้จัดงาน

การลงทะเบียนมาร่วมงานของคุณแตงโมนิดา

ทางคุณโบทีเคแล้วก็ผู้จัดงานได้

หากแฟนคลับท่านไหนอยากจะมาร่วมงานนะ

อยากให้ติดตามกันผ่านทางช่องทางออนไลน์

ก็สามารถที่จะติดตามได้ทุกช่วงข่าว

อัธวิทย์ถ่ายภาพนะครับกริตภัทรพิรมล